พี่น้องเลยนะเพิ่งจะไปออกกำลังกายกันมา

ทั้งคู่จะไม่ได้ไปออกกำลังกายอีกแล้ว

ทีนี้ตัดสินใจหักหลบแล้วก็ข้ามไปที่อีกฝั่งนึง

แล้วหลังจากนั้นทำให้สองหนุ่มเนี่ย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะมูลนิธิสว่างขอนแก่น
สามัคคีอุทิศแล้วก็กู้ภัยทางหลวงขอนแก่น

เพื่อที่จะนำร่างของพี่น้องคู่นี้
นายพรมมินอุทธาอายุสิบเก้าปี

นายภูมินอุทธา

อยู่ในรถนิสสันมาชสีดำ

สภาพของรถนิสสันเนี่ยโอ้โห

จุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงถนนเหล่านาดีค่ะ
เยื้องสถานีบริการน้ำมันบ้านสะอาด

ก็ไปตรวจสอบเจอรถบรรทุกหกล้อเนี่ยนะ

เบื้องต้นเนี่ยมีคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าพี่น้องคู่นี้นะ
ขับรถไปออกกำลังกายไปที่ตัวเมืองขอนแก่น

ขับมาถึงตรงนี้พยานบอกว่ามีมอเตอร์ไซคันนึงอะ
มาปาดหน้ารถของพี่น้องคู่นี้
ทีนี้พี่ที่เป็นคนขับตัดสินใจไงหักหลบ
แต่ตอนหักหลบมอเตอร์ไซค์กลายเป็นว่ารถไปชนกับขอบกลางถนน
แล้วก็ลอยข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้น
โอ้โหรถบรรทุกมาพอดีชนอย่างจังเลย
ทำให้ทั้งสองคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ